เอาไปต่อกันที่ดีเจพุทธกันบ้างนะคะวันก่อนเข้าโรงพยาบาลไปเพราะว่าฝืนตัวทำงานจนเหนื่อย

แต่ว่ามีพยาบาลสาวสวยก็คือคุณจุ๋ยวรัทยาทุกอย่างเหมือนจะโอเคออกจากโรงพยาบาลปุ๊บงานเข้าทันทีค่ะ

เทนี่ภาษาวัยรุ่นพูดกันง่ายคือเขาไม่เอา

ใครไม่เอาคือผู้จัดการส่วนตัวไม่เอาพุทธค่ะ

สำหรับพระเอกและก็ดีเจหนุ่มสุดหล่อคุณพุทธพุทธิชัยนะแต่ว่าได้กำลังใจแล้วก็พยาบาลสาวสวยส่วนตัวคอยเฝ้าไข้อยู่ตลอดเวลา

ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าอาการป่วยเกิดจากที่ตัวเองชอบอั้นปัสสาวะ

แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
แต่ว่ายังต้องพบแพทย์เพื่อติดตามอาการอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ยังต้องทานยาอย่างต่อเนื่องอีกสี่อาทิตย์

วันก่อนที่จะที่จะป่วยอะไรอย่างนี้รถติดนะครับ
ช่วงเย็นวันจันทร์ประมาณสองชั่วโมง
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีอาการติดขัดที่ลำกล้องนิดหน่อย

ไปตรวจเลือดอีกทีหนึ่งครับว่าเชื้อหมดหรือยัง

ใจให้กันในในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับในในยามที่
ที่เราป่วยมันก็มันก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ ไอ้ที่พูดพูดพูดไปก่อนหน้า
ฉันก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่มาฟังท่อนสุดท้ายนี่แหละค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ตลอด เป็นกำลังใจทุกวันอยู่แล้วอะ โอ้ยมดมดมด

พุธก็ต้องมีเรื่องต้องเคลียร์ต่อทันทีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าพุทธเนี่ยมีกระแสข่าวออกมาว่าตอนนี้
แม่แอดผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยลอยแพ้

ลอยแพร่คุณพุทธไม่อยากร่วมงานด้วยอีกแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ไม่มีไม่ได้ทะเลาะอะไรเลยครับ
แอดแกหัวเข่าก็ไม่ค่อยดีแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็แกก็นั่งอยู่ออฟฟิศแล้วก็แจกจ่ายงานให้กับลูกน้อง
ยังโดนด่าอยู่ทุกวันตามปกติ
นี่ป่วยก็โดนด่าว่ากินยาหรือยังกินข้าวหรือยัง
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไร

เดี๋ยวนะกินยาทุกอย่างกินข้าวอย่างนี้ด่า
ไม่เขาเป็นห่วงไงอาจจะแบบมีเสียงแบบจังหวะ

กินข้าวหรือยัง คนอาจจะไม่ได้เห็นผู้จัดการส่วนตัวคุณพุทธบ่อยไง
อาจจะว่าเออโดนเทแต่คืออย่างที่คุณพุทธบอกแหละ
ผู้จัดการส่วนตัวเดินไม่ค่อยสะดวกช่วงนี้นะคะ
นั่งอยู่ออฟฟิศนั่นเองยังอยู่กันดี จ้ะ